ใครที่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือขณะที่เติมน้ำมัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียค่ะ

อายุ ยี่สิบห้า ปีรายหนึ่งถูกไฟไหม้ร่างกายอาการสาหัส
ขณะที่เธอใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ภายในรถ
ระหว่างที่กำลังเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง
ย่านตามันเซตาปักอินดะในกรุงกวาลาลัมเปอร์
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
พนักงานของปั๊มแห่งนี้บอกว่าเขาเห็นกลุ่มควันสีดำหนาทึบ
ลอยมาจากทางด้านหลังของรถยนต์ก่อนที่เขาเนี่ยนะคะก็วิ่งเข้าไปเปิดประตูรถ
เพื่อที่จะช่วยเหลือเธอคนนี้ซึ่งก็เห็นหญิงสาวรายนี้
นอนหลับไม่ได้สติอยู่บนเบาะหลังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ในอีกสิบนาทีต่อมาบอกว่าผู้บาดเจ็บมีแผลรอยไฟไหม้ร้อยละหกสิบของร่างกาย
แล้วก็ได้นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปแล้วด้วย
ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการใช้โทรศัพท์มือถือ